เกิดขึ้นกับพนักงานส่งพัสดุวัย ยี่สิบสี่ ปี
เครียดกับปัญหาชีวิตก็เลยตัดสินใจ
กระโดดจากคอนโดมิเนียมลงมาเสียชีวิตคาที่นะคะ
เหตุการณ์นี้ตำรวจสภสนท่าข้ามนะคะก็ไปตรวจสอบเหตุ
ผู้ที่พลัดตกจากที่สูงจนเสียชีวิต
ภายในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านพระรามสองซอยห้าสิบสี่แขวงแสมดำบางขุนเทียนกรุงเทพ
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารบีสูง แปด ชั้นค่ะ บริเวณถนนทางเชื่อมระหว่างลานจอดรถนะคะ ใต้อาคารและทางออก
ไปเจอศพผู้เสียชีวิตนะคะอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นชาวอำเภอศรีประจันจังหวัดชลบุรี
อยู่ในสภาพนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่แบบนี้ละค่ะ
มีบาดแผลชะกันที่ศีรษะแตกร้าวใต้คางในฉีกขาดแขนแล้วก็ขาแขนและขาหักผิดรูป
ทราบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะอาศัยอยู่ที่ห้องพักชั้นแปดของคอนโดมิเนียมแห่งนี้
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะจับภาพวินาทีที่ร่างของผู้เสียชีวิตร่วงลงมากระแทกพื้นได้ก่อนที่จะ
มีชายคนหนึ่งนะคะเดินออกมาดู เนี่ยค่ะเดินออกมาดูในลักษณะลังเลว่า เกิดอะไรขึ้นเมื่อสักครู่เห็นแวบๆว่ามีวัตถุอะไรหล่นลงมา
ทีนี้พอไปตรวจสอบห้องพักนะคะก็พบว่าถูกปิดล็อกจากด้านใน
ตำรวจก็ประสานนิติบุคคลให้เอากุญแจสำรองเนี่ยไปเปิดออก
สภาพห้องภายในนะคะเป็นอย่างนี้แหละไปตรวจค้นก็ไม่เจอร่องรอยการต่อสู้อะไร
ทีนี้ไปสอบถามนายเฉลิมพลโกศลจิตอายุสามสิบแปดปีเป็นแฟนของผู้เสียชีวิต
ให้การว่าตัวเขาแล้วก็แฟนสาวเนี่ยคบหาดูใจกันมาสองปี
อยู่ด้วยกันสองคนที่ห้องพักแห่งนี้แหละค่ะ
เขาทำอาชีพเป็นพนักงานบริษัทส่วนแฟนสาวเป็นพนักงานส่งพัสดุแห่งหนึ่ง
เมื่อประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาทะเลาะหึงหวงกันเรื่อยมา
ตอนเช้าเนี่ยออกไปห้องพักไปทำงานตามปกติ
ทีนี้พอตอนบ่ายๆพยายามโทรหาแฟนสาวเอ๊ะโทรเท่าไหร่ก็ไม่มีคนรับสาย
กังวลใจว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า กลับมาที่ห้องพักก็มาทราบข่าวร้ายดังกล่าวนะคะ
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าอาจเกิดจากความเครียดปัญหาส่วนตัว
เลยตัดสินใจก่อเหตุสลดขึ้น
ก็จะส่งศพไปชนะสูตรหาสาเหตุที่เสียชีวิตต่อไป
แล้วก็ทำพิธีกรรมทางศาสนาต่อไปด้วยนะคะ